ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เดินทางมาสอบปากคำผู้ต้องหาชาวอิสราเอลด้วยตัวเองนะคะ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกันเลยนะคะ
ติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ พร้อมด้วยกับรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ก็ได้เดินทางมาสอบปากคำนะคะสองผู้ต้องหาชาวอิสราเอลค่ะ ที่ก่อเหตุนะคะทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมชาติที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้ถูกจับตัวนะคะขณะที่หลบหนีมาที่สนามบินดอนเมืองค่ะโดยเบื้องต้นนะคะทั้งคู่ค่ะก็ยังคงให้การไม่ให้การใดๆกับตำรวจนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะภายหลังจากการสอบปากคำสองผู้ต้องหาว่าเบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาก็ยังคงไม่ให้การใดๆกับตำรวจค่ะ
เนื่องจากไม่ยอมสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะคะทำให้ยากต่อการสอบปากคำแต่จากพยานหลักฐานค่ะก็สามารถยืนยันได้ชัดเจนนะคะว่าทั้งสองคนนั้นเป็นผู้ก่อเหตุจริง
โดยหลังจากเกิดเหตุนะคะตำรวจค่ะก็ได้มีการปิดล้อมเกาะนะคะแล้วก็ได้สืบค้นข้อมูลค่ะจนพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นเจตนาฆ่าผู้อื่นแล้วหลบหนีมา
ตำรวจค่ะจึงได้มีการบูรณาการร่วมกันนะคะโดยใช้เวลาเพียงห้าชั่วโมงก็สามารถควบคุมตัวได้ซึ่งล่าสุดค่ะศาลได้อนุมัติหมายจับทั้งคู่แล้ว
นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบขยายผลค่ะยังพบของกลางนะคะที่เป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุเสื้อผ้าที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุเสื้อผ้าในกระเป๋าเดินทางนะคะโดยได้ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะเข้ามาตรวจเก็บพยานหลักฐานแล้ว
พร้อมกันนี้นะคะยังได้นำตัวผู้ต้องหาค่ะไปตรวจเนื้อเยื่อในซอกเล็บนะคะแล้วก็ ดี เอ็น เอ เพื่อตรวจเทียบเคียงด้วย ส่วนมูลเหตุในการจูงใจก่อเหตุในครั้งนี้นะคะก็น่าจะมาจากการล้างแค้นค่ะแล้วก็มาก่อเหตุในประเทศไทยนะคะโดยตำรวจค่ะก็ยืนยันว่าจะขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะโดยการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะจากการตรวจสอบคาดว่าผู้ต้องหานั้นถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วก็มีการดูลาดเลาหลายครั้งก่อนก่อเหตุด้วยนะคะซึ่งจากการประสาน
ข้อมูลประวัติไปทางสถานทูตอิสราเอลค่ะ ก็ได้รับการชี้แจงนะคะว่าทั้งสองคนนั้นเคยมีประวัติการกระทำความผิด และก็เคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาก่อนในประเทศอิสราเอล ซึ่งถือว่าเป็นภัยร้ายแรงค่ะ
โดยในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ก็จะคุมตัวสองผู้ต้องหานะคะ ส่งตัวไปยัง

รายงานจากสนามบินดอนเมืองค่ะ